รายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ ช่วงนี้มีหลายคนถามเข้ามามาก รวมถึงตัวผมเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าโค้ชซิโก้เขามีความเห็นเรื่องนี้ต่อลูกทีมอย่างไร และสมัยที่โ
โก้ของเรายังเล่นทีมชาตินั้น เขาให้ความสำคัญเกี่ยวกับทรงผมเหมือนสมัยนี้หรือเปล่า จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของนักฟุตบอลทีมชาติไทยก็มีหลายประเด็นนะ
แต่จริงแล้วอยากคุยเรื่องเขาเรียกว่าแฟชั่นหน่อยแล้วกันนะครับ

มีคนถามพี่โก้ว่าสมัยก่อนเนี่ย ให้ความสำคัญกับทรงผมหรือเปล่า
แบบสั้นแบบสบายแบบรองทรงซะมากกว่า
เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสุขส่วนตัวนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นแฟชั่นแล้ว
น้องเขาก็มีแฟนคลับนะแฟนบอลเขาก็คงอยากจะเห็น รูปลักษณ์ทรงผมเท่ๆนะครับ
บางคนอาจจะมีใส่สี จะด้วยสีฟ้าสีทองสีขาวอะไรก็แล้วแต่
จะต้องไม่ไม่แผ่วนะหมายความว่าไม่ใช่โชว์ทรงผมอย่างเดียวเลยนะครับ
ก็ต้องการอยากให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องของเกมการเล่นมากกว่านะครับ
เอาเป็นว่าเป็นการเพิ่มความมั่นใจของตัวเองในการลงไปทำหน้าที่แล้วกันนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้เรามาพูดคุยเรื่องมุมมองของช่างแบงค์ที่มีต่อฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างดีกว่า
ในความคิดของแฟนบอลธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง เขาคิดว่าฟุตบอลไทยนั้น ควรจะพัฒนาเรื่องอะไรในตอนนี้
อะไรที่ยังขาดไป คิดว่าเราเราจะต้องพัฒนาได้อีกไปได้อีก

เราเป็นคนไทยอะ มันเราเราดูฟุตบอลอะเดี๋ยวนี้มันดูแบบโหมันดูแล้วมันชื่นใจมันดูแบบเออเราเราสู้ได้ขนาดนี้อะ ครับ อืม
ไม่ใช่ว่าโอ้โหสู้ไม่
แต่ละนัดที่เราถึงเราจะแพ้มาในสี่นัดแรก

ตอนนี้เราเหมือนเหมือนเด็ก
ปหกเพิ่งจบปหกแล้วก็จะเข้าไปมหนึ่ง.
ซึ่งจะโดนรุ่นพี่รับน้องอยู่
สักวันหนึ่งที่เราเป็นรุ่นพี่

มุมมองและแง่คิดที่ทำเอาผมตาสว่างเลยทีเดียว
ช่วงหน้าช่างแบงค์จะสอนผมไถปัตเตอร์เลียน
ให้เลียนแบบทรงผมนักเตะทีมชาติไทยครั้งแรกในชีวิต
อันนี้คือถ้าช่างทุกคนส่วนใหญ่
เบสิกของทุกคนคือต้องทำลายดาวได้